ใกล้ถึงช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะหมอไก่จะพาคุณผู้ชมมามูเรียกทรัพย์ให้เข้ากระเป๋าต้องมาที่นี่ให้ได้เพราะที่นี่เด็ดดวงปังมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะหมอไก่อยู่ที่ย่านพระรามสองค่ะ ที่นี่ก็คือศาลเจ้าแม่งูจงอางและลูกค่ะ ที่ศาลแห่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นศาลเล็กๆค่ะ แต่ก็มีความเข้มขลังไม่น้อยไปกว่าที่ไหนเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภค่ะเขามีคำล่ำลือกันค่ะว่า ถ้าใครนะคะที่มาขอพรนะคะ ในเรื่องของโชคลาภที่นี่มักจะได้สมใจปรารถนานะคะ
ในอดีตเคยมีคนมาขอพรแล้วมาถวายไข่ไก่สดถึง หนึ่งหมื่น ฟองค่ะ พอถามไปนะคะว่าเขาอะมาขอพรอะไรทำไมถึงได้มาถวายไข่ไก่เยอะขนาดนี้ แต่ปรากฏว่าไม่มีคำตอบมาค่ะ แต่สันนิษฐานนะคะว่าน่าจะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
ศาลแห่งนี้นะคะเกิดขึ้นในช่วงที่มีการสร้างถนนพระรามสองค่ะคือมีคนงานคนนึงนะคะเขาฝันค่ะว่าเจ้าแม่งูจงอางอะมาบอกว่าให้เลื่อนการก่อสร้างถนนที่นี่ไปก่อนได้ไหมเพราะว่าตนเองอะกำลังท้องแก่นะคะถ้าสมมติว่าตัวเองคลอดเนี่ยแล้วก็จะออกจากพื้นที่ไปเองพอคนงานนะคะเอาเรื่องความฝันนี้ไปเล่าให้คนอื่นโอ้คนอื่นเขาไม่เชื่อไงคะเพราะ
ฝันเท่านั้นนะคะ แล้วการก่อสร้างก็ยังดำเนินต่อไปค่ะ ปรากฏว่าการก่อสร้างในครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้ครอบครัวของงูจงอางเนี่ยตายเรียบหมดเลยนะคะ แน่นอนว่าท่านก็เกิดความอาฆาตแค้นค่ะ และน่าแปลกใจนะคะว่าหลังจากนั้นนะคะก็เกิดเหตุการณ์ในเรื่องของอุบัติเหตุทางถนนพระรามสองเยอะมากๆเลยนะคะ ก็เลยมีการสร้างศาลเจ้าแม่งูแห่งนี้เพื่อเป็นการขอขมานั่น
สำหรับขั้นตอนการไหว้ให้ปังนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมาศาลเจ้าแห่งนี้ค่ะ อย่าเพิ่งไปไหว้เจ้าแม่งูนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เราเนี่ยต้องมาไหว้ศาลพระภูมิและศาลตายายด้านหน้าก่อน เพื่อเป็นการเปิดดวงชะตาค่ะ ในการไหว้ศาลพระภูมินะคะ เราจะใช้ธูปทั้งหมด ห้า ดอกค่ะ ในการไหว้ศาลตายายนะคะ เราจะใช้ธูปทั้งหมด เก้า ดอกค่ะ
และคุณผู้ชมคะการที่เราจะมาไหว้เจ้าแม่งูจงอางนะคะ สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ก็คือการถวายไข่ไก่สดนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมไม่ต้องลำบากไปหาซื้อมาจากที่ไหนนะคะ เพราะว่าที่ศาลเนี่ยเขาก็มีบริการเช่นเดียวกันค่ะ
ในเรื่องของการจุดธูปนะคะเราต้องจุดธูปทั้งหมดเก้าดอกค่ะและขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากเลยนะคะต้องตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานนะคะถ้าอยากจะได้โชคได้ลาภใดๆก็อธิษฐานกับองค์เจ้าแม่ได้เลยค่ะ
และคุณผู้ชมคะในมือของหมอไก่เนี่ยเรียกว่าธนบัตรนำโชคค่ะที่คุณผู้ชมนะคะสามารถไปแลกได้จากด้านหน้าศาลนะคะให้เรามาอธิษฐานกับเจ้าแม่งูจงอางจากนั้นนะคะให้นำธนบัตรใส่เข้าไปนะคะที่ปากของเจ้าแม่ค่ะแล้วให้เราเก็บหนึ่งใบเอาไว้เพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ
และอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ถือว่าเป็นกิมมิคของที่นี่เลยค่ะ นั่นก็คือการถวายหนังกลางแปลงนะคะ ถ้าใครอยากจะถวายหนังแก่องค์เจ้าแม่ค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้ทุกท่านทุกราศีนะคะ
หาโอกาสในการมาทำบุญนะคะ
แล้วก็มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ค่ะ
โดยเฉพาะชาวราศีเมทุนนะคะ

มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์อย่างเต็มที่เลยค่ะ
ถ้ามีโอกาสได้มามูเพิ่มทรัพย์สักหน่อยหนึ่ง

การที่คนเราค่ะจะประสบความสำเร็จ

การมูเตลูนั้นก็เป็นเพียงการเสริมสร้างกำลังใจ

ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ